กับวิธีการตรวจสอบลอตเตอรี่
เหนือจากการตรวจสอบว่าคุณถูกรางวัลไหมเนี่ยนะ
ก่อนที่คุณจะตรวจสอบว่าถูกรางวัลไหม
คุณซื้อมาแล้วคุณตรวจสอบดูดีว่ามันเป็น
สลากินแบ่งรัฐบาลหรือว่าลอตเตอรี่ปลอมหรือเปล่า

เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่แบงค์ปลอมระบาดนะคะ
ลอตเตอรี่ปลอมก็ระบาดหนักมาก

คือมันเป็นมิจฉาชีพที่มากันเป็นกลุ่ม
แล้วก็ไม่รู้ว่าทำกันแบบนี้เยอะแค่ไหน

เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพวงจรปิดก่อนของมิจฉาชีพที่มาหลอกขายลอตเตอรี่ปลอมค่ะ

คือเขาจะมาเล่ขายตามบ้านนึกออกไหม
เวลาขี่รถจักรยานมาลักษณะท่าทางคือเหมือนคนขายลอตเตอรี่ทั่วไป
ภายนอกดูไม่ออกหรอกนะว่าลอตเตอรี่ที่ขายจริงหรือปลอม
นี่คือเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานะคะ
ชาวบ้านสี่คนเขามาแจ้งความที่สพคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีบอกว่า
คือมีพ่อค้ามาเร่ขายลอตเตอรี่ให้กับพวกเขา
คาดว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเนี่ยทั้งหมด
เขาคาดว่ามันเป็นลอตเตอรี่ปลอมทั้งหมด
โหคุณค่ะซื้อมาตั้งเยอะนะไม่ได้ซื้อน้อยนะ
เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันหนึ่งในผู้เสียหาย
ชื่อว่าคุณลุงสนทิชูบุญเล่าบอกว่า
มีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยาน
มาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับตัวเขาแล้วก็เพื่อนบ้าน
ก็คือขี่มาขายในหมู่บ้านเหมือนที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละ
แล้วในแผงนั้นมีสลากกินแบ่งรัฐบาลประมาณสามสิบกว่าใบ
ตัวเองกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนบ้านของเขาเนี่ย
ก็เหมามาหมดแผงเลยสามสิบกว่าใบแล้วคุณดู ครับ
ชายคนดังกล่าวเขาพูดดีเลยนะ
เขามาขายเหมือนเป็นคนขายของอัธยาศัยดีเลย
บอกขายราคาแปดสิบบาทเลยถูกกฎหมายไม่มีหรอก
แพงขายเกินไม่มี ก็ขายให้ในราคาแปดสิบบาท คุณผู้ชมซื้อมาใบเท่าไหร่
คุณพี่เขาบอกเอาซื้อมาเลยยี่สิบหกใบ
ตอนนั้นก็จ่ายเงินไปเนาะสองพันแปดสิบบาท
เขาบอกว่าเออไหนคุยกันดีถูกคอ
พูดเก่งขายเก่งถูกใจใช่เลย
แม่จะทอนมาทำไมเล่ายี่สิบบาทให้ไป สองพันหนึ่งร้อย บาทไปเลย
โอ้โหใจใจ ใจปั้มด้วยเผื่อถูกไง
อีกรายหนึ่งผู้เสียหายชื่อว่าคุณป้าซ่อนกลิ่นไทยตรง
เป็นเพื่อนบ้านลุงสนทิคนตะกี้เลยอืม
คุณป้าก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลจากชายคนนี้เหมือนกัน
โดนเหมือนกันแต่ป้าซื้อไปสองใบ
ป้าแกบอกว่าสองใบที่ซื้อไปเนี่ย
ใบหนึ่งแกแบ่งให้กับหลานชายไปด้วย
หลังจากหลานชายแกได้สลากกินแบ่งรัฐบาลไปแล้วเนี่ยนะ
หลานบอกว่าเอ๊ะมันแปลกนะ
มันจับแล้วมันผิวสัมผัสมันไม่เหมือนเดิมมันไม่คุ้นอะ
ครับคล้ายครับคราวว่ามันจะเป็นสลากปลอม
เอาล่ะงานนี้ทั้งลุงทั้งป้าตกใจกันแทบทั้งหมู่บ้าน
รีบไปเปิดอินเตอร์เน็ตดูเลยค่ะหาข้อมูลเข้ากูเกิ้ลพิมพ์ไปเลย
วิธีตรวจสอบสลากกินแบ่งรัฐบาลปลอมเขาดูกันยังไง

ข้อมูลวิธีการตรวจสอบสลากินแบ่งรัฐบาลมันมีหลายอย่างมากคุณ

อย่างแรกก็คือให้คุณเอาส่องไฟก่อนนะ
กับแสงไฟดูสิว่าถ้าเป็นของแท้เนี่ยมันจะมี ลายน้ำรูปวายุพักอยู่ในเนื้อกระดาษ
แล้วมันจะเห็นชัดเจนเลยอันนี้คือของแท้
แล้วให้สังเกตดูว่าสีของเนื้อกระดาษ มันจะมีความเหลืองแล้วค่อนข้างบางแต่เหนียว

แล้วคุณสังเกตดูเห็นได้ชัดเลยว่าอันไหนของปลอมอันไหนของจริง

มันปริ้นต์มามันพิมพ์มาหมึกมันจะเลือน

ส่วนของจริงด้านซ้ายค่ะไม่เป็นอะไรเลย
เพราะว่าเขามีสารเคมีเคลือบเอาไว้

เออเขาป้องกันรอยด่างอะไรต่างที่มันจะทำให้ตัวเลขเลือน
อีกอย่างหนึ่งที่สังเกตง่ายก็คือระยะห่างความสูงต่ำ

หรือว่าร่องลอยการดัดแปลงการขูดอะไรแบบนี้ต่าง
เข้าไปลองหาข้อมูลเรียบร้อยแล้วอะมาลองทำดู
คุณป้ากับคุณลุงก็เลยมาลองทำดู
เขาบอกว่าให้เอาน้ำทดสอบ
หยดแรกไม่เป็นไร หยด สองหยดสามค่อยๆผ่านไปหยด ต่อไป
หลงผิดคิดภาคภูมิใจ ลอตเตอรี่ปลอม สุดท้าย
อุ้ยเจ็บใจ โอ้โหโดนหลอกซะได้

กระบวนการทดสอบเขาก็คือเขาเอาไปเปรียบเทียบ
เขามาเทียบกันเอาคุณดูนะเห็นไหม
ของจริงกับของปลอมมันต่างกัน
ของปลอมนอกจากหยดน้ำลงไปแล้วมันเลือนแล้วคุณดูนะ
ของจริงด้านบนมันมีความเหนียวกว่า
เห็นไหมคะกระดาษมันคือมันยับแต่มันไม่ได้แบบว่าสามารถที่จะชำรุดได้ง่าย
ซึ่งคนที่ซื้อประจำคุณน่าจะรู้อยู่แล้วต่อให้คุณขยำเอ่ยอะไรเอ่ยมันก็จะไม่ค่อยขาด
ถ้าไม่ได้ตั้งใจที่จะฉีกมันนะคะ
แล้วเนี่ย สรุปก็คือลอตเตอรี่สลากินแบ่งรัฐบาลสามสิบใบที่ชาวบ้านเขาซื้อมาปรากฏ
ปลอมร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ยแจ้งความกับเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
แล้วฝากเตือนไปยังประชาชนทั่วไปให้รับรู้กันอีกด้วยนะ
ว่าตอนนี้ลอตเตอรี่ปลอมมันระบาดมาก เป็นข่งเป็นข่าวกันไปใหญ่โต อืม
เมื่อวานนี้มาออกรายการถามตรงเลยนะ เรื่องของลอตเตอรี่ปลอมเขาโดนกันไปเยอะอะคุณ ครับ
แล้วตอนนี้ใครที่มีลอตเตอรี่อยู่ในมือนะตรวจสอบนะคะคุณ
ตรวจสอบดูว่าลอตเตอรี่อันไหนเป็นของจริงอันไหนเป็นของปลอม
ป้องกันการโดนมิจฉาชีพหลอก คุณมีใช่ไหมลอตเตอรี่เอามาตรวจเลย

วิธีการ อันนี้เราวางเอาไว้ให้ดูนี่คือสิ่งที่เราทำเอาไว้แล้วนะ

คุณชนะที่ซื้อมาเมื่อเช้านะคะ เราก็จะทำให้ดูว่ามันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน ทดสอบซิของจริงไหม เออเออจริง คุณชนะดีใจเลยอะ เนี่ย มันไม่เลือนค่ะ
ข้างกัน เป็นไงคะ เปรียบเทียบได้ชัดเจนมาก มันไม่เลือนค่ะ เอ้ยของจริง
ของจริงคุณชนะไม่ต้องห่วงแล้ว
ของจริงเลย สบายใจ เปื่อย ค่ะส่วนนี้ของปลอม คือ น้อง ใบตอง คุณเอาลอตเตอรี่ที่ผมซื้อมาเมื่อเช้า เอามาทดสอบด้วยการจุ่มน้ำ เห็นไหม ค่ะ ค่ะ โอ้ อะ ค่ะ นี่ ไง

เพราะถ้าเกิดว่าไม่จริงก็ขึ้นเงินไม่ได้ถ้ามันถูก
พอแล้ว นี่ก็เงินผม

คุณอาจจะไม่ต้องจุ่มน้ำแบบนี้ก็ได้ถ้าคุณกลัวว่ามันชำรุด
ลองเอาน้ำหยดหยดลงไปสองสามหยดมันก็เห็นแล้วแหละ
ในคลิปที่เราให้ดูกันสองสามหยดก็จะรู้แล้วว่าตัวหนังสือมันเลือนมันลาง

กระดาษมันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกระดาษมันจะเปื่อยมันจะเปื่อย
ของจริงมันเปื่อยไหมคะลองฉีกได้ไหม
ไม่ลองดีกว่า ไม่เห็นดีใจเลย คุณ
แล้วสังเกตดีนะให้คุณผู้ชมดูใกล้อีกครั้งหนึ่ง

ของจริงกับของปลอมเทียบกันดูชัดอีกทีหนึ่ง

แต่คุณสังเกตนะตัวเลขสีส้มมันไม่เลือน
แต่ของจริงนี่อยู่ข้างบนหมดแล้วนี่ของจริง

แหมทำเป็นตกออกตกใจ
ถ้ามันถูกขึ้นมาแล้วคุณจะดีใจกว่านี้
ต้องกังวลอะไรหรอกนะ
ไอ้ใบนี้ไอ้งวดที่แล้วที่เล่นกันอะ
แต่มันมีอยู่ใบหนึ่งอะงวดนี้ เดี๋ยวใจเย็นสิ
เดี๋ยวมันขาดสิบเจ็ดมกราคมอันนี้ผ่านมาแล้ว

เอาไปส่องต่อไปคุณจะเห็นลายวายุพักที่เป็นลายน้ำ
ว่าเราคุยกันเยอะแล้วเราเรื่องนี้
เราเตือนคุณผู้ชมไปเยอะบอกคุณผู้ชมไปแล้วกันทั้งเรื่องของธนบัตรปลอมแล้วก็ลอตเตอรี่ปลอมที่เราต้องมาฝากเตือนกันเพราะว่า